มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะมีผู้นำไปโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลอีกเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นกรณีที่รถเก่งคันหนึ่งขับซิ่งมาอย่างเร็วเลยค่ะ
แล้วก็เสียหลักไปชนกับขอบทางด้านขวานี่นะคะ
แล้วก็เสียหลักอีกมาขวางถนนฝั่งซ้ายจนไปชนกับรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
สุดท้ายรถเก่งคันนี้นอนคว่ำนะหงายอยู่กลางถนนแล้วตำรวจก็ไปช่วยออกมาได้ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมรวดเร็วมากนะคะ อืม อุ้ย อุ้ย อุ้ยพลิกแบบ

แบบนี้เลยคุณผู้ชมอุบัติเหตุหวาดเสียวครั้งนี้เนี่ยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง
เขาได้โพสต์คลิปจากกล้องหน้าและหลังรถความยาวในสัก สามสิบเก้า วินาที
ขณะที่เขาขับรถมาตามเส้นทางโค้งบนถนนสายคันคลองชลประทานเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี
ก่อนถึงสถาบันวิจัยและพัฒนาเกษตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
จู่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้คุณผู้ชม
ขับแซงนะคะจากเลนขวาของถนนแล้วก็เกิดเสียหลักไปเฉี่ยวกับคอนกรีตที่กั้นขอบทาง
จากนั้นรถหักเลี้ยวตัดถนนมาชนกับเหล็กกั้นขอบทางด้านซ้ายจนรถเก๋งพลิกตัวขึ้นชน
พลิกตัวขึ้นแล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่เขามาของเขาดีๆอะค่ะจนล้มลงไป
แล้วก็รถเก่งก็จอดตะแคงข้างอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
เป็นเหตุให้คนขับรถจักรยานยนต์ข้างทางที่ถูกชนเนี่ยบาดเจ็บ
แล้วก็คนขับรถเก่งคันดังกล่าวก็ติดอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยตำรวจก็ไปช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ